ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยพาไปดูเมนูเปิบพิษดารล่าสุดของดีเจภูมิ
ภูมิใจตั้งสง่าหน่อยนะพิธีกรดังยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีหลายเมนูนะคะ

เขามีคอนเทนต์ในยูทูปของเขาคือ
ยูทูปเมนูเปิบพิษดารของดีเจภูมิเนี่ยที่คนชื่นชอบสนุกสนานอันนี้ก็มีเยอะ
ที่คนวิพากษ์วิจารณ์อันนี้ก็มีอยู่ใช่
แต่นี่ล่าสุดนะฮะดีเจภูมิโพสต์คลิปนี้นะครับ
ในไอจีส่วนตัวก็มีคำเตือนเอาไว้นะว่าเอออย่าไปทำตามอะไรก็ว่ากันไป
แต่คนก็ตั้งคำถามนั่นแหละมันอันตรายไหม
เดี๋ยวดู นี่คือดีเจภูมิเป็นคนถ่ายนะฮะ การทำโอ้โห
ในคลิปเนี่ยจะไม่เห็นหน้าดีเจภูมิแต่ได้ยินเสียง
ส่วนพ่อหนุ่มที่เห็นหน้าเมื่อสักครู่นี้จับงูเขียวหางไหม้อยู่เนี่ย
นี่คือคุณโจโฉเขาก็จะเป็นยูทูบเบอร์สายพวกสัตว์มีพิษอะไรพวกนี้
คือเนื้อหาก็ประมาณว่าดีเจภูมิกับเพื่อนเนี่ยเขาจะชวนมาเปิดเมนูพิษดาร
ก้อนเนื้อหมูที่ถืออยู่เนี่ยคือเนื้อหมูป่า
บอกจะจะทำเนื้อหมูป่าผัดเผ็ด โดยใช้ พิษของงูเขียวหางไหมเนี่ยใส่เข้าไปด้วย
พองูเขียวหางไหม้มันกัดไปที่เนื้อเหมือนกัดคนอะ
ค่ะแล้วก็ปล่อยพิษเข้าไป อ่ามันจะปล่อยพิษออกมาก็เท่ากับว่าจะมีพิษของงูเขียวหางไหม้
อยู่ที่ก้อนเนื้อหมูป่าเป็นเมนู หมูป่าผัดเผ็ดพิษงูเขียวหางไหม้
เดี๋ยวลองดูคลิปหน่อยนะฮะ เขาน่าจะยาวประมาณสักสองเซนกว่า
อ่า นี่นะฮะมันเคี่ยวลงไปแล้ว อุ้ย โอ้โห นี่เขา
คือคือการปล่อยพิษเขี้ยวของเขาน่าจะยาวประมาณสักสองเซนกว่า
แล้วงูนี้กัดแล้วเราสามารถตายได้ไหมครับ อ่าสามารถ
เร่งก๊าซให้มันสุดแล้วก็ผัด
พริกงูเขียว นี่ฮะจากนั้นก็
ตั้งกระทะเลย ผัดเผ็ดหมูป่าเลยเนื้อหมูป่าที่มีพิษของงูเขียวหางไหม้
แน่นอนว่าคำถามตามมาก็คือมันอันตรายไหม คนก็เข้าไปแสดงความเห็นในคลิป ค่ะ
ในไอจีของดีเจภูมิกันเยอะแยะนะครับ คุณป้องนวัดนี่พระเอกหนุ่มชื่อดังนะครับ
พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงทางไทยรัฐทีวีด้วยก็เข้าไปคอมเมนต์บอกโหดจัด
อืม นี่นะฮะพี่ป้องบอกโหดจัดนะครับ บางคนก็บอกพิษงูทานเข้าไปไม่เป็นอันตรายเหรอ
อ่าบางคนก็บอกพิษงูเนี่ยพอมันโดนความร้อน
พอมันสุกแล้วมันก็จะไม่เป็นอันตรายค่ะนะฮะบางคนก็เตือนดีเจภูมิบอก
ระวังทัวร์ลงนะพี่ ล่าสุดเนี่ยเราถามไปยังดีเจภูมินะครับท่านผู้ชมครับ
ดีเจภูมิบอกว่าคือทานไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ปกติ ดีนะฮะ ต่างประเทศแล้ว อืม
นี่ครับพร้อมกับอธิบายว่าพิษของงูเนี่ยพอโดนความร้อน
มันจะกลายเป็นโปรตีนนะไม่อันตรายอันนี้ดีเจภูมิเขาบอกนะ
อย่างไรก็ตามขอย้ำเตือนว่าอย่ามาทำตามเพราะนี่เป็นการทดลอง
และมีผู้เชี่ยวชาญดูแลก็คือคุณโจโฉยูทูบเบอร์เกี่ยวกับสัตว์พิษ
คนที่จับงูเขียวหางไหม้อะ ส่วนเรื่องกระแสดราม่าต่างต่างเนี่ย
เจภูมิบอกว่าขอน้องรับฟังนะครับยอมรับว่าคลิปที่โพสต์ไปเนี่ย
มันเป็นสั้นมันเลยดูหวาดเสียวขอให้รอดูคลิปเต็มในยูทูป
ในช่องยูทูปของเขาก็แล้วกันจะได้ความรู้เรื่องสัตว์มีพิษไปในตัวด้วย
อะไรที่ทำร้ายมนุษย์เลย พอตัดออกมาสั้นๆอาจจะดูเหมือนกับน่ากลัว
แล้วก็ไม่ได้ความรู้เราอยากจะนำเสนอเรื่องราวอะไรที่ทำให้คนเข้าใจ
มีความเข้าใจเกี่ยวกับสัตว์พิษมากขึ้นนะครับ ภูมิก็ได้ทานเหมือนกัน
ได้ทานเรียบร้อยแล้วครับผม ตตอนนี้มีอาการอะไรไหมคะ อ่า ยังโอเคอยู่ครับผม
ยังโอเคอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบพริกเอ่อพริกที่เป็นพริกสดนะครับ
แต่ถ้าเกิดเข้ามารับประทานเข้าไปทางช่องปากเนี่ยถ้าปากไม่มีแผลเลยนะครับ
ที่ได้ยินจากผู้เชี่ยวชาญพูดมาอย่าไปทำตามเผื่อใครมีมีแผลมีอะไรในปาก

คนตามก็เยอะล้านกว่าคนนะฮะบอกว่างูเขียวหางไหม้ที่นำมากัดชิ้นเนื้อหมูป่าในคลิปเนี่ย
เป็นงูที่เลี้ยงเอาไว้เป็นงูไทย ส่วนคอนเทนต์แนวนี้จริงๆแล้วทำเพื่อให้ความรู้กับชาวบ้านอย่างเช่น
วัวควายที่เลี้ยงไว้ถูกงูกัดตายเป็นงูพิษกัดตายเนี่ยก็สามารถเอาเนื้อมากินได้
เพราะพิษงูมันจะหมดไปหากทำให้สุกนะแต่ต้องทำอย่างถูกวิธี
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราไปถามผู้เชี่ยวชาญมาให้
นายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนา
ผู้มนุยการโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงนะคะ
คุณหมอก็พูดถึงกรณีนี้ล่ะค่ะ
การเอา พิษงู ไปหมักกับเนื้อแล้วเอา ไปกินเนี่ยนะ นัก วิทยาศาสตร์ จักรวาลอวกาศ

ถ้าไม่ทำให้สุกก่อนเนี่ยพิษงูมีโครงสร้างเป็นโปรตีน
ดังนั้นการปรุงสุกมันก็สามารถทำให้พิษงูหมดลงไปได้
แต่ต้องย้ำเลยว่าต้องปรุงสุกก่อนนะคะ
และคุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลาปรุงสุกอย่างน้อยห้านาที
นาทีนะฮะ ห้านาทีถึงจะสามารถกินได้โดยไม่เป็นอันตราย

ถ้าไม่สุก หรือกึ่งสุกกึ่งดิบมันอันตรายนะคะ
อันตรายจากสองส่วนคือหนึ่งระหว่างประกอบอาหาร
มือเราเนี่ยถ้าเป็นแผลพิษมันเข้าสู่กระแสเลือดได้ทันทีนะคะ
เอออันนี้ใช่ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ถ้ากินแล้วมีแผลในทางเดินอาหารในร่างกายของเรา
ก็รับพิษโดยตรงเหมือนกันนะคะ
พิษของงูมันก็ไม่ได้มีความพิเศษ
ที่จะทำให้เนื้อหมูเนื้ออะไรเนี่ยมันนุ่มขึ้นนะคะ
ก็ป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าป้องกันอันตรายนะคะ
แค่นี้ก็ได้แล้วผมไม่อยากมันสุกมาก
แต่ดีที่สุดคือไม่แนะนำให้มีการนำไปใช้ในการหมักเนื้อสัตว์เลย
นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นพิษตั้งแต่ในขั้นตอนการหมัก
ด้วยการใช้มือขยำหรืออะไรก็แล้วแต่
หรือว่าทำไม่สุกและนำไปรับประทาน
อันนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วครับทุกอย่างมีความเสี่ยงได้
ครับแค่เรื่องพิษอย่างเดียวนะครับบางทีมาจากช่องปากของงูเนี่ย
ก็มีเชื้อแบคทีเรียบางเชื้อที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อได้นะครับ

มันก็เป็นเชื้อที่ค่อนข้างดื้อยาได้ง่ายด้วยนะครับ
ก็ฝากไว้ว่าไม่ควรที่จะนำมารับประทาน
หรือว่าไปรีดพิษงูมาหมักเนื้อแต่อย่างใดนะครับไม่ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยเลย
คุณหมอก็ไม่แนะนำให้ทำตามแน่นอนใช่ครับนะคะ